วันนี้ครับตำรวจทางหลวงเนี่ยสกัดแก๊งขนยาเสพติดลงใต้นะฮะ
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับยาบ้าหกแสนเม็ด
ถ้าสกัดไม่ได้แล้วหลุดไปอะไรจะเกิดขึ้น นี่ครับ อืม
หน้าที่นั้นสกัดจับนะฮะแก๊งขนยาบ้าครับตำรวจทางหลวงสกัดจับแก๊งลักลอบขนยาบ้าครับ
จุดนี้คือหน้าสถานีตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ตำบลเกาะหลักในตัวเมืองประจวบเลยครับ ทางการรับแจ้งว่าจะมีรถยนต์สีขาว
ต้องสงสัยขนยาเสพติดวิ่งผ่านในพื้นที่ ตำรวจชุดจับกลุ่มก็เลยตั้งด่านตรวจด่านสกัดนะฮะ
พอเจอปั๊บก็ขอเรียกตรวจครับ
ตรวจค้นคนขับและคนที่นั่งมาด้วยมีพิรุษ

คนขับคือนายชัยยศอายุสิบเก้าครับ

อีกหนึ่งคนที่นั่งข้างคนขับชื่อว่านางสาวออนอุมาอายุสี่สิบสองครับ

ก็เลยตรวจค้นภายในรถอ้าวดูในรถแล้วดูท้ายรถหน่อย
ตรวจค้นปรากฏว่าไปเจอกระสอบปุ๋ยใบใหญ่สีขาวครับ
วางอยู่ที่บริเวณจุดวางเท้า

พอตรวจค้นภายในเจอยาบ้าครับ
มัดเป็นห่อรวมแล้วมีหกแสนเม็ด
ก็เลยยึดของกลางเอาไว้แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาครับ
สอบสวนนายชัยยศคนขับให้การบอกว่า
นางสาวออนอุมาคนที่นั่งมาข้างๆผมเนี่ย
เขาบอกให้ผมมารับและช่วยขับรถให้หน่อย
ผมเองก็ไม่รู้ว่ามียาเสพติดอยู่ในรถ

ฉันยอมรับฉันรับจ้างขนยาเสพติดจริงๆ
มีคนนัดให้เธอไปรับยาเสพติด
คนนั้นเป็นผู้ชายคนไทยไม่รู้ชื่อแท้นามสกุลเลยครับ
ไปรับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อายุทยา
ตกลงค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทถ้าทำสำเร็จ
แต่สุดท้ายเนี่ยครับมาโดนจับซะก่อนไม่สำเร็จนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายความผิดตามพรบยาเสพติดครับ